คุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องดราม่าค่ะ
คุณบอลเชิญยิ้มเขามีการไปไลฟ์สดค่ะ
คือการแจกเงินช่วยชาวบ้านแจกเงินช่วยศิลปินพี่น้องดารา
ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
แต่เจอเกลียนคีย์บอร์ดค่ะคอมเมนต์ด่าแรง
ทำไงล่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
คุณบอลเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าขอได้ไหมวีดีโอคอลไปคุยเลย

คุณพิมพ์มาอย่างนี้ได้ไง คุณคุณพิมพ์มาว่า ไอ้ บอลใช่ไหม ถ้าคุณยังไม่

ชาย ผมจะไม่ยอมอภัยให้คุณ คุณเล่นยา

ให้เด็กสืบมาทั้งหมดแล้ว เล่นครับ แล้วโกหกเพื่ออะไร ดีดหรือไง ดีดหรือ
ยังไง เองเป็นรุ่นลูกอีกนะ ครับ อย่าทำสันดานนิสัยแบบนี้
นี้ที่พี่จะแจ้งความจับเอง เพราะว่าพี่ต้องการ ให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่น
แต่พี่ทำไม่ได้ เพราะพี่สงสารพ่อแม่เอง สงสารลูกเอง

จริงแล้วคุณบอลเชิญยิ้มตั้งใจดี
ว่าจะช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
ตอนแรกแจกเงินปุตุชนคนทั่วไปก่อน
ชาวบ้านตะศรีตะสาเนี่ยนะคะรอบสองคือช่วยเหลือเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
แล้วนี่แหละค่ะเกลียนคีย์บอร์ดมาด่าพี่บอลไง
สุดท้ายต้องวีดีโอคอลสั่งสอนแบบนี้นะคะ
แล้วคุณคะทำไมรู้ไหมพี่บอลถึงยอมไม่แจ้งความ
เพราะแม่ของวัยรุ่นคนนี้ติดต่อมาบอกว่า
จะขอโทษจากการกระทำของลูกและจะมากราบขอขมาด้วยตัวเอง
แม่ร้องไห้ขอร้องคุณบอลอย่าดำเนินคดีกับลูกได้ไหม
พอคุณบอลเห็นแบบนี้สงสารค่ะ

เพราะตัวเองก็เป็นพ่อและที่สำคัญ
อดีตก็เคยติดยาเสพติดมานะฮะไปดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
ในคลิปนะฮะได้เห็นหน้า ผมก็คุยทำไมนู่นนี่นั่นเพราะอะไรฮะทำไมทำอย่างนี้ ติดยาเปล่า ผมถามเลยติดยาใช่ไหมเปล่าครับ อย่าโกหกไม่งั้นผมเอาเรื่องคุณนะผมตรวจจับตรวจเยี่ยวด้วยนะผมแจ้งสองข้อ
หาเลยนะ ครับ ยอมรับ
ผมเคยติดมาก่อน ผมเคยเป็นแบบนี้ ผมเคยมีอารมณ์แบบนี้เรา
ก็เลยรู้สึกว่า ผมอยากจะเอาตัวเองไปสอน
ก็จบกันไปนะคะขอโทษขอโพย
จริงแล้วพี่บอลไม่ได้อยากจะให้เป็นคดีความอะไรหรอก
อยากจะสั่งสอนแล้วก็ให้กลับตัวเป็นคนดีนะ